ขอไปเริ่มที่นักแสดงสาวคนสวยอย่างคุณเบลล่ารานีเลยค่ะ
เดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่เขตเลือกตั้งที่ สี่ เขตวัฒนานะคะ หน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ตรงบริเวณโรงเรียนเจริญวุฒิวิทยา ซอยสุขุมวิท ห้าสิบห้า

ก็อยากจะให้ช่วยผลักดันอุตสาหกรรมบันเทิงไปให้ไกลในระดับสากล
ส่วนตัวคุณเบลล่ามองแบบนี้บอกว่าวงการบันเทิงของประเทศไทย
มีศักยภาพสูงเพียงแต่ขาดการสนับสนุนอย่างจริงจัง
หากทำได้จะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีของประเทศ
แล้วคุณเบลล่าเองก็ยังไม่ลืมที่จะเชิญชวนประชาชนและเด็กรุ่นใหม่
ที่เพิ่งจะมีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ์และเสียงของตัวเองในวันนี้

ก็อยากจะให้ตื่นตัวแบบนี้ด้วยหลังจากที่ได้ตำแหน่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีเวลาติดตามบ้างไหมคะนโยบายต่างๆช่วงที่เขาหาเสียง ไม่ได้

เพราะว่าเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่มีส่วนในครั้งนี้ด้วย
ที่จะสามารถ พัฒนาอะไรได้หลายอย่างเหมือนกัน
อย่างเช่นอย่างตอนบุภเพสันนิวาสอะไรอย่างนี้

ถ้ามีการสนับสนุนในเรื่องของแบบอะไรอย่างนี้ก็น่าจะดี

เดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่ สิบ

บริเวณลานจอดรถชั้นประถมโรงเรียนสาธิตพัฒนานะครับ
นี่ครับ เปิดใจว่ารอคอยการเลือกตั้งมานานแล้ว
ดีใจที่ได้ออกมาใช้สิทธิ์และอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเร็วนี้

หวังว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาปากท้องของประชาชน
โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวนครับ
อยากให้ส่งเสริมสินค้าเกษตรพวกผลไม้ต่างๆลองฟังดูครับ

เพราะว่า เพื่อนในกลุ่มของแมทอย่างนี้ค่ะ
ทุกคนก็สนใจเรื่องการเมืองมากค่ะ

ในฐานะของทีแม็กก็ประชาชนคนหนึ่ง
อยากเห็นประเทศชาติเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้าง
แน่นอนค่ะทุกอย่างคือแบบว่า
ทุกคนก็ควรได้รับอะไรที่แบบว่าดีอย่างนี้ค่ะ
ก็รอการเปลี่ยนแปลงอยู่ค่ะ
อย่างของแมทเองอยากให้แก้ปัญหาอะไรบ้างคะ
ว่าเรื่องปากท้องน่าจะสำคัญที่สุด
แล้วก็แมทมองว่าคือประเทศเรามันมันมีพื้นฐาน
ในเรื่องของอาหารการกินที่แบบดีมาก

ในใจแมทอยากช่วยพี่ที่แบบ
เกษตรกรอาหารข้าวผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในขณะที่นางสาวรัชนกศรีนอกหรือว่าคุณไอซ์รัชนกนะครับ
ปั่นจักรยานคู่ใจมาจากบ้านเลยครับนี่มาแล้ว ปั่นมาแล้วครับ อ๋อ
มาที่เขตเลือกตั้งที่ ยี่สิบหก เขตบางขุนเทียนจอมทองในโรงเรียนวัดหัวกระบือครับ
เป็นสถานที่จัดตั้งหน่วยเลือกตั้งที่ สี่สิบถึงสี่สิบสาม
ก็มีคนมาใช้สิทธิ์กันคึกคักเลยและเธอก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
บอกว่าดีใจมากเลยเห็นพี่น้องประชาชนตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งกันในวันนี้
แล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นผลเลือกตั้งต่อไปครับ
ค่ะ พาคุณผู้ชมไปต่อกันที่วัดเทพนิมิตรเขตดอนเมืองนะคะ
จุดนี้นี่เขาบอกว่ามีการจัดให้เป็นหน่วยเลือกตั้งตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า เลย
มีถึงเก้าหน่วยเลยทีเดียวนะคะบรรยากาศก็อากาศร้อนจัดค่ะ
คนก็ยังตื่นตัวไปใช้สิทธิ์กันอยู่แต่แม้มีคนบันเทิงเหมือนกันค่ะนะคะ
อดีตนักแสดงชื่อดังอย่างคุณปราโมทแสงสอนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งพร้อมครอบครัวนะคะ
ตรงเขตเลือกตั้งที่สิบก็บอกค่ะว่าการใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้รู้สึกดีใจนะ
ที่เห็นคนเนี่ยตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนที่ยังไม่ได้ออกไปใช้สิทธิ์ณเวลานี้
ออกมาเลือกตั้งกันด้วยเพื่อความเปลี่ยนแปลงของประเทศค่ะ